แต่เอาจริงนะคุณผู้ชมคือการเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันก็สะท้อนให้เราเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างนะ
เรื่องถิ่นนี้เคยเป็นของใครเป็นเมืองหลวงของใครเคยทำนายอะไรพวกนี้
คือหักปากกาเซียนเป็นปรากฏการณ์บ้านเล็กล้มบ้านใหญ่ดอม ไอ้ที่เราอ่านกันนะว่าเฮ้ยพื้นที่นี้อันนี้น่าจะได้อันนี้น่าจะ อ่าฮะ
คือมันเป็นแบบที่พี่เบิร์ตบอกคือเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์คนที่เราเห็นในพื้นที่เฮ้ยคนนี้ขาประจำเลย
ปรากฏโดนล้มแชมป์ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวรวบรวมให้คุณผู้ชมเห็นเลยว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงบ้างปรากฏการณ์บ้านเล็กล้มบ้านใหญ่ที่ว่าไปไล่เรียงกันก่อนเลยค่ะ คุณผู้ชมเริ่มที่เชียงใหม่
ครับที่เชียงใหม่เนี่ยถือว่าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนอดีตนายกทักศิลป์ชินวัฒน์แล้วก็คุณยิ่งรักชินวัฒน์นะเมื่อก่อนอ่ะจำได้ไหมอ่ะแดงทั้งจังหวัดมา๒๐กว่าปีน่ะแต่ทีนี้ผลการนับคะแนนอ่ะอย่างไม่เป็นทางการจากกตเนี่ยใน๑๐เขตปีนี้เนี่ยนะกลายเป็นว่าชินวัฒน์เนี่ยต้องเสียที่นั่งสอ
ครับเขตจอมทองบางบอนแล้วก็หนองแขม คุณวันอยู่บำรุงจากเพื่อไทยเนี่ยก็เสียเสียแชมป์ให้กับคุณรักชนกศรีนอกหรือว่าไอซ์กำลังมาแรงเลยทางซ้ายนี่คุณผู้ชมฮะ อ่า
คะแนนของคุณไอซ์รักชนกเนี่ย

มาจากการปั่นจักรยานไปเคาะหาแต่ละบ้าน

แล้วก็เห็นเมื่อสักครู่ยังคุยกับพี่ช่างแต่งหน้าบอก

ส่วนคุณวันอยู่บำรุงครับได้ไป สองหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ด คะแนนครับ
ค่ะจากกรุงเทพนะคะขยิบไปโซนภาคตะวันออกหน่อย

ระยองเนี่ยเป็นพื้นที่ของตระกูลปิตุเตชะนะ
แล้วเลือกตั้งปีนี้นี่โอ้โหส้มไปห้าเขตค่ะ

ทำให้ทางรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ที่ลงสมัครสอสอเขตสองเนี่ยได้คะแนนเสียงไป สองหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบแปด คะแนน
ก็ต้องเสียเก้าอี้ตำแหน่งสอสอในสภา
ให้กับนายกริจศิลปชัย

เพราะว่าก้าวไกลเนี่ยได้ไป สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสาม คะแนนเลยนะคะ

แล้วก็ชมกลิ่นที่ชนบุรีหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชม
คือมันกลายเป็นว่าต้องเสียพื้นที่
จนได้ที่นั่งสอสอในจังหวัดเจ็ดที่นั่งค่ะ

เห็นอยู่บนหน้าจอแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็เหลือที่นั่งให้เจ้าของบ้านเก่าเนี่ยสามที่นั่ง
เสาเรือนตระกูลเก่านี่ก็สั่นคลอนรุนแรงเหมือนกันนะคะ
พอเห็นแบบนี้อันนี้ในพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ
ต่อไปนะต่อไปนะต่อไปนะ
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ

ท่านประธานไม่แข็งค่ะ ท่านประธานไม่แข็งค่ะ
รังสิมารอดรัศมีครับคุณผู้ชมฮะ นะครับสมุทรสงครามแชมป์ห้าสมัยนะครับ เออ
เจ๊โอเจ๊โอโอ้โหนี่แหละครับก็ถูกโค้นด้วยแสงสีส้มเหมือนกัน
เขาว่าอย่างนี้นะจากนายอนุภาพลิขิตอำนวยชัยครับ
ตัวแทนจากพรรคก้าวไกลคือเธอประกาศยอมรับความพ่ายแพ้บอก
ใครได้ไม่มีปัญหาเพราะการเมืองมันเปลี่ยนทุกวันนี่เธอคิดบวกนะ นะครับ
แล้วจากนี้ไปทำอะไรครับเจ๊โอคือบอกว่าเธอรับได้อยู่แล้ว การ
นี่แหละครับจะไปทำธุรกิจแต่เธอก็แอบเสียดายนะครับ
โครงการก่อสร้างโรงพยาบาลใหม่ที่
ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองสมุทรสงครามนะครับ
เธอวางแผนว่าจะเป็นสถานที่รับดูแลคนชะลา
แล้วก็อีกหลายโครงการที่เธอวางไว้นะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นโครงการที่ทำเพื่อคนสมุทรสงครามนะครับ
ค่ะทีนี้สมุทรปราการบ้างค่ะคุณผู้ชม
พื้นที่นี้ก็รู้กันอยู่ค่ะตระกูลอัศวะเหม
แล้วยิ่งปีนี้เนี่ยพอมาสูญเสียคุณเอ๋ชนสวัสดิอัศวะเหมแล้วเนี่ย
กลายเป็นว่าต้องเสียให้กับก้าวไกลทั้งแปดเขตเลย
ปากน้ำเปลี่ยนสีค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นสีส้มทั้งจังหวัดเลยนะคะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงเหมือนกัน
จากสมุทรปราการแล้วขยบลงใต้บ้าง
พื้นที่ภาคใต้อย่างภูเก็ตวันนี้ก็ไม่เหมือนเดิมค่ะ
ภูเก็ตเนี่ยนะเป็นจังหวัดเดียวของภาคใต้
ที่ก้าวไกลปักทงส้มได้ยกจังหวัดเลยเหมือนกันนะคะ
พื้นที่ถ้าเกิดว่าย้อนไปดูนะตอนปีหกสองอะ
ภูเก็ตมีที่นั่งสอสอสองเขตปีนั้นพลังประชารัฐก็โค้นบ้านเก่า
อย่างประชาธิปัตย์ได้ทั้งหมดส่วนปีนี้เนี่ย
ภูเก็ตเองก็มีเก้าอี้สอสอเพิ่ม
จากสองเป็นสามก้าวไกลก็โค้นแชมป์เก่า
ถล่มทลายเหมือนกันนะคะปักทงส้มยกเกาะเลยค่ะ
มาถึงพักนี้ที่ผมเองก็ต้องขอกราบขออภัยกับชื่อที่ตอนแรก
เราก็จำได้ไม่แม่นเท่าไหร่เพราะว่าชื่อพรรคเขาเนี่ย
เหมือนชื่อสองพรรคมารวมกัน ใช่ ถูก ต้อง
พรรคนี้คือพรรคเกิดใหม่นะ แต่สามารถจะล้มแชมป์ที่อุบลรา อืม
ชธานีได้สองเขตเลยอะ แล้วแชมป์เก่าคือเพื่อไทยอะ โอ้โห ฮะ
อย่างพื้นที่ภาคอีสานคุณผู้ชมก็เป็นฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทยอยู่ตลอดอยู่แล้วล่ะ
แต่การเลือกตั้งครั้งนี้ครับ มีการล้มช้างเกิดขึ้นครับในหลายจังหวัดเลย
แล้วอุบลราชธานีก็เป็นผู้สมัครหน้าใหม่จากพรรคเพื่อไทยรวมพลังนี่แหละ
ได้มาสองที่นั่งครับก็คือเป็นการเป็นการไปโค้นพรรคเพื่อไทย
โดยพักเพื่อไทยรวมพลังเพิ่งจะจดทะเบียนเมื่อปีหกสี่นะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งตัวแทนลงสมัครสสเขตสองคนนี่แหละ ได้ครบเลยฮะ
สองคนสองเขตครับ คนแรกคือสจหน่อยหรือชื่อจริงคือพิมพการพลสมัครครับ
เป็นอดีตประธานสภาอบจอุบลราชธานีเป็นผู้สมัครสสเขตสามครับ
นี่ทางซ้ายนี่นะ ไปโค่นแชมป์เก่าก็คือคุณชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบครับ
เป็นสสหลายสมัยจากพรรคเพื่อไทย แล้วทิ้งห่างกัน เกือบหมื่นคะแนนพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง นี่ล้มยักษ์เลยนะ
ครับ คุณสจหน่อยเนี่ยนะ คนที่เป็นแชมป์ใหม่เนี่ย เนี่ยเขาจะ
นี่เธอบอกดีใจดีใจที่ประชาชนเลือกเธอเข้ามาเป็นผู้แทนแม้จะมาจากพรรคเกิดใหม่
อาจจะเป็นเพราะว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันมีช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า
เธอทำงานลงพื้นที่ตลอดก็เจอชาวบ้านแหละ
ส่วนการทำงานหลังจากนี้เธอจะผลักดันเรื่องสาธารณูปโภคพื้นฐานครับ
แล้วก็จะแก้ไขปัญหาหนี้สินของชาวบ้านด้วย
รวมไปถึงความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนครับ
ลงพื้นที่นะคะ หาพี่น้องประชาชนตลอด
ไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็ตามนะคะ
เราก็ดูแลกันเหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ
อยู่กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้โควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดเวลาพี่น้องมีทุกข์ก็
ก็ไม่ได้คิดว่าอะไรนะคะเพียงแต่ว่า พี่น้องประชาชน
อยากจะให้โอกาสนะคะคนใหม่ นะคะซึ่งอยู่ในระดับท้องถิ่น
แล้วก็ทำงานยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชน
ทำเป็นเล่นไปนะคุณผู้ชมนะดอมน้ำแข็ง
ต้องดูการทำพื้นที่ ยุทธศาสตร์ของพรรคนี้ไม่ธรรมดานะ
ทำงานโอเคเราอาจจะลงพื้นที่มานานแต่ทำงานการเมืองในนามพัก
ในปีอะไรนะหกสี่ หกหกได้เลยเ ฮ้ยน่าจับตาหกสี่ ครับ
เรื่องของการทำพื้นที่เขาทำยังไงนี่อ่า มี คนไหมเมื่อ สักครู่
เมื่อสักครู่บอกไปแล้วใช่ไหมว่าสจหน่อยเนี่ย
แกช่วงโควิด สิบเก้า นี่แกลงพื้นที่ไง อีกคนนึงอะ เออ
อีกคนคือเสียเชียงหรือว่านายสมศักดิ์บุญประชม
สมัครเขตเลือกตั้งที่สิบที่อุบลเนี่ย
คุณผู้ชมฮะนี่ก็อาจจะได้อานิสงส์จากการทำงานช่วงโควิดเหมือนกันนะ
คือเสียเชียงแกจัดรถรับส่งผู้ป่วยจากต่างถิ่นกลับมาบ้านเกิด
แล้วระหว่างรักษาตัว ก็ให้ทีมงานวิ่งรับส่งยาเนี่ย โอ้โห
เออส่งถึงบ้านเลยได้ใจชาวบ้านเต็มเลย
ดูคะแนนสิคุณผู้ชมคือทิ้งห่างกันเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ครับนี่แหละครับภาพรวมทั้งจังหวัดอุบลราชธานี
จาก สิบเอ็ด เขตเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ไปสี่ภูมิใจไทยสาม
เพื่อไทยรวมพลังน้องใหม่ได้สองครับ
แล้วก็เป็นประชาธิปัตย์กับไทยสร้างไทยอย่างละหนึ่งนะครับ